คนไทยหลอกคนไทยด้วยกันกันเองนะฮะ

สุดท้ายถูกหลอกไปค้าประเวณี

สุดท้ายประชุมกันทางทหารเมียนมาเข้ามาช่วย
ค่ะ เขาขอวีดีโอคอลถามน้องทั้งสามคนว่าตกลงคุณไปเองหรือว่าคุณถูกหลอกไปอะไรยังไงกันแน่
วันนั้นเห็นบอกร้องไห้ยืนยันเลยใช่ไหม ว่าถูกหลอกถูกบังคับจริงๆ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ร้องไห้ค่ะ
มันทรมานจริงๆใช่ไหมไปอยู่ที่นั่น ทรมาน ทรมานมากค่ะมาม่าห่อหนึ่งกินสามคน
ใช่สองวันนะค่ะเห็นบอกสองวันตอนนั้นร้องกำลังกำลังไม่มีข้าวทาน
บอกหิวมากตอนวีดีโอคอร์นะ แล้วก็ทหารเมียนมาทหารไทยก็สงสาร
ตอนนั้นมีทั้งภูมิกับนะฮะทุกคนมานั่งเฝ้า ฟังกันแล้วก็ทุกคนก็ สงสารกันมากอะฮะ
สุดท้ายก็ถึงวันที่ เจ้าหน้าที่ไปรับตัวใช่ไหมฮะเขาประสานจนจนไปรับตัวออกมา
วันไปรับตัวก็ทางทหารเมียนมาก็ประสานกับตำรวจนะฮะทางทางด้าน เอ่อ
ชายแดนด้วยแล้วก็ทหารของเราแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศก็สารที่มูลนิธิปวีนาค่ะ
ด้วยพันตำรวจเอกเข็มชาตินะคะท่านก็เป็นภูมิกับเอ่อ
ตรวจคนเข้าเมืองตมเนี่ยต้องรับผิดชอบตรงนั้นนะคะ
แล้วก็ท่านผู้การนาทีด้วยนะแล้วก็ไปรับกันกับพมจนะคะพมจภาลี
แล้วก็มูลนิธิปวีนา คือคือทหารเมียนมาประสานงานทุกอย่างจนสามารถไปรับตัวน้อง
บินมาเลยนะ มาได้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆนะฮะท่านผู้ชมครับ
เพราะตอนที่เข้าไปเนี่ยเราหลบหนีเข้าเมืองเข้าไปใช่ไหม ใช่ค่ะ
ก่อนจะออกมาได้ก่อนจะพ้นเมืองเขาก็ต้องถูกดำเนินคดีก่อน ค่ะ อืม
โทษคืออะไรนะ ติดคุก สามอาทิตย์ ติดคุกค่ะ ค่ะ สามอาทิตย์ สามอาทิตย์
เป็นคุกแบบไหนยังไง ก็เป็นคุกแบบที่ ตีด้วยไม้ เล้าไก่อะ คุกขี้ไก่อะพี่
ที่มันเป็นตีด้วยไม้แล้วพันด้วยรวดหนามข้างนอกแล้วก็มีแบบ
มีแต่ฝุ่นมีแต่หนูมีแต่ ใช่ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ อย่างนั้นเลยเหรอ สามอาทิตย์
ใช่ค่ะ ถึงจะได้รับการปล่อยตัวออกมา ถือว่าพ้นโทษจากการหลบหนีเข้าเมืองเขาละ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็บินกลับมาเมืองไทย เอาทีนี้ไอ้เห็นบอกมันมีกรณีตามมา ค่ะหนักหนาสาหัส
ไอ้เงินที่เราเป็นหนี้อะไรเขาอยู่เนี่ย สองแสนห้าสองแสนห้า ค่ะ
เก้าหมื่นใช่ไหมน้ำเขาเขาบอกเขาถูกทวงเหรอ
เขาส่งข้อความมา ใช่ค่ะโดนเจ๊ทวง ใช่ค่ะ เจ๊ทวง ยังไงไหน
เหมือนเขาแบบว่าจะเอาค่ารถคืนเพราะว่า ทำงานไม่ได้ให้เขาทำงานที่พวกหนูหนีกันไปแล้วค่ะ
ว่าคนชื่อน้ำนี่คือเป็นคนส่งต่อให้โมทีนี้โมก็จะมาเอาที่น้ำ
เพราะน้ำได้ตังค์ไปแล้วไง เจ๊เจ๊ให้เงินน้ำไปแสนสี่แล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เจ๊ทวงเงินน้ำแล้วอันนี้ก็ว่ากันไปนะให้เขาว่ากันไปนะ
คือคือระหว่างที่ที่กำลังรอเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเนี่ย
ทั้งสามคนนี้เขาตัดสินใจหนีออกมาก่อนนะ จากที่ที่ทำงานอยู่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะเหมือนกับเขารู้ว่าเดี๋ยวเขาจะถูกส่งต่ออีก ใช่ค่ะ
ตัดสินใจว่าหนีไปหลบกันอยู่ที่ห้องเช่าห้องหนึ่งก่อน ใช่ค่ะ
เพื่อรอเจ้าหน้าที่มารับตัว ระหว่างเนี้ย เจ๊เขาส่งข้อความ
เจ๊เขาโทรไปหาน้ำ ว่าเฮ้ยคนที่คุณส่งมาสามคนเนี่ย ใช่ค่ะ
หนีไปแล้วนะ ใช่ค่ะ จะรับผิดชอบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จะรับผิดชอบยังไง ค่าหัวค่ารถต่างๆนานา ค่ารถค่าอะไร ใช่ค่ะ
น้ำเขาเลยส่งข้อความมาหา น้องบี ใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่
คุยตั้งแต่แรก เขาส่งข้อความมาว่ายังไงนะ ค่ะ
เขาแคปที่เจ๊เขาทักมาทวงเงินให้ดูอะค่ะ ว่า จะเอายังไงอะ
เพราะว่าไม่บอกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะไปบอกทางนู้น หนีกันมามาเองเลยสามคนมาเองเลยค่ะ
เพื่อรอเจ้าหน้าที่มารับ ใช่ค่ะกระโปรงกระเป๋าทิ้งหมดเลย
เรามีพิกัดทางนี้แล้ว แล้วเราก็วิดีโอคอลกันตลอดเวลาทุกวันนะ ก็จะส่ง
ว่าตอนนี้เป็นยังไงอยู่ดีนะโดนจับหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเพราะเพื่อรอทหารพม่าเข้าไปช่วย
แต่ระหว่างนี้น้ำก็ส่งข้อความมาทวงเงินตลอด ใช่
เจ๊เขาทวงน้ำมา เขาขู่ด้วยใช่ไหม ใช่ ใช่ค่ะ ขู่ค่ะ
ขู่ว่าเขาบอกว่าถ้าตามเจอเขาก็จะทำร้าย
เขาสั่งทหารไปตามถึงเมียวดีเลยค่ะตามทุกจุดเลยค่ะใช่ค่ะ
แล้วในข้อความที่เขาพิมพ์มาเขาบอกว่ายังไงนะถ้าเจอจะทำไม
เขาบอกว่าอย่าให้กูเจอที่ไหนนะถ้ากูเจอที่นี่กูก็จะกระทืบ
ถึงอยู่ที่ไทยกูก็จะตามกระทืบค่ะ ถ้ากูเจอที่นี่กูกูจะกระทืบ ค่ะ
ถ้าไปเจอที่ไทยกูก็จะกระทืบ อันนี้คือข้อความจากเจ๊หรือจากน้ำ ค่ะ
จากเจ๊ จากเจ๊ค่ะ จากเจ๊ที่ส่งให้น้ำแล้วน้ำส่งมาให้เราดู
แคปมาให้ดู เขาบอกว่าจะทำร้ายคนที่พาหลบซ่อนด้วยค่ะ
จะทำร้ายคนที่ช่วยด้วย ใช่ค่ะ เขารู้ไหมเนี่ยว่าใครมาช่วยบ้างเนี่ย
ทั้งทหารเมียนมาทหารไทยตำรวจไทยตำรวจเมียนมาสถานทูต
ใช่ใช่ทั้งประเทศคุณปวีนา กลัวไหม กลัว
ณขณะนี้เราเรากลัวไหมที่เขาข่งเขาขู่อะไรแล้วมันกลัว
ตอนแรกก็กลัวพี่มันยังไม่ได้ออกจาก ใช่ค่ะตอนแรกที่ยังอยู่
พื้นที่ของเขาค่ะก็กลัว แล้วทุกวันนี้ที่เขาบอกเจอที่ไทยเขาจะกระทืบอย่างเงี้ยเรา
ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ไม่ไม่กังวลแล้ว ใช่ค่ะ ปลอดภัยแล้วนะ
ชีวิตคือไม่ได้ตายแล้วอะค่ะใช่ค่ะอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ช่วยเตือนท่านอื่นนะแต่ว่าคุณปวีณาอย่างนี้
เราจะช่วยเขายังไงต่ออีกไหมครับเรื่องความปลอดภัยหรือว่า
ยังมีน้องคนอื่นอีกตั้งหลายคนใช่ไหม ขยายผลอีก
ก็คือเขาต้องหลังจากเนี้ยนะฮะก็คงจะต้องส่งให้ท่านเอ่อ
บิ๊กโจ๊กนะคะรองโจ๊กค่ะรองสุรเชษฐ์หักพานนะ
เพื่อที่จะเพราะในเรื่องการค้ามนุษย์อะไรต่างก็ตามเนี่ย
เพื่อจะขยายผลเดี๋ยวให้บิ๊กโจ๊กขยายผลให้ขยายผลต่อไป
บุคคลต่างที่หลอกเขาด้วยเดี๋ยวจะขยายผลใช่ไหม
ต้องขยายผลหมดค่ะแล้วก็อีกสองคนด้วยกำลังรอกลับมา
น่าจะเป็นอาทิตย์นี้นะคะน่าจะกลับมาอีก
อันนั้นก็หนักเหมือนกันเราอยู่ที่เดียวกัน
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันไม่จบนะ
แล้วก็ต้องการที่จะให้เป็นตัวอย่างนะว่า เข้าไปยากเหลือเกินนะ
แล้วก็ไม่ได้ช่วยง่ายด้วยนะไม่ใช่ว่าทหารไทยทหารพม่า
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากมันเป็นพื้นที่เขตปกครองพิเศษ
แล้วก็แม้แต่ทหารก็เข้าไม่ได้ก็เรียนว่าคำว่าทหารทำร้ายเนี่ย
เขาอาจจะไม่ใช่ทหารแต่เขาตั้งตัวเขาเป็นทหารนะนะแล้วก็ มีมีอะไรเขาเรียกมีปืน
อาวุธ นั่นก็เป็นกลุ่มว้ากลุ่มอะไร ก็
ดีเวลาผมจะหมด น้องๆช่วยฝากเตือนหน่อยเผื่อใครฟังอยู่ ใช่ค่ะ
บางทีมันไม่ได้สวยงามอย่างที่เราคิดที่เราเห็นหรอกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ก็จะบอกว่ามันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดไว้อะค่ะถ้าเป็นไม่ได้ก็ทำอะไรก่อนจะไปหรือ
ยังไงก็ใช้สตินิดนึง ใช่ ให้เป็นแบบที่หนู
เงินแสนก็ไม่ได้จริงอย่างที่เขาบอกอยู่ไทยดีกว่า
ใช่ไปอดข้าวอดน้ำโดนทุบตีแน่นอนค่ะอยู่ที่ไทยดีที่สุดแล้วค่ะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป